ที่จังหวัดลำปางเกิดเหตุสลดที่เรียกได้ว่าน่าจะสยดสยองก็ว่าได้ค่ะ ครับ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่รถทัวร์นี้นะคะ
ชนชายอายุเจ็ดสิบปีแล้วก็ลากไปไกลกว่ายี่สิบกิโลเมตร
ทำให้ศีรษะเนี่ยแทบจะขาดคุณผู้ชม
สภาพศพของนายมูลทิคำอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ศพของเขาติดอยู่บริเวณล้อด้านหน้ารถฝั่งซ้าย

ขาแล้วก็ร่างกายเนื้อหลุดลุ้ยหมดเลยนะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าถูกรถทัวร์ลากครูดกับถนนมาไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ส่วนกระโหลกศีรษะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย
ถูกพบก่อนหน้านี้บนถนนผนโยธินเขตบ้านศพเติน
ก็เลยสอบสวนคนขับรถทัวร์คือนายประสิทธิ์สุดสิงห์นะคะ
ให้การบอกว่ารับผู้โดยสารออกมาจากหมอชิด
จะไปส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ขับมาอยู่ดีวิ่งมาถึงบริเวณถนนบ้านศพเติน
ได้ยินเสียงคล้ายกับชนอะไรบางอย่าง

เพราะว่าตำแหน่งที่ชนเตี้ยมาก

ต่อมาเรื่อยประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตร
ก็มีผู้โดยสารลงบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

ก็เลยรู้ว่ามีศพติดที่บริเวณล้อรถค่ะ

ก่อนที่จะควบคุมตัวคนขับไปสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งว่า

มองเห็นหรือไม่เกิดจากอะไร
มาดูอุบัติเหตุอีกที่หนึ่งนะคะ

เกิดเหตุรถชนกันที่บ้านลาดมะขาม
บางลี่ลาดบัวหลวงตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้อง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามคนบาดเจ็บอีกห้าคนนะคะ
สาเหตุก็เกิดจากรถคู่กรณีฝ่ายหนึ่งเพลาหลุด
ก็เลยเสียหลักพุ่งไปกลางถนนชนกับรถที่สวนมา